จากบ้านเราแล้วนะคะประเทศใกล้เคียงในโซนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เจอภัยแรงเหมือนกันไม่ใช่แค่ประเทศเราประเทศเดียวนะ
ถูกต้องบอกว่าได้รับอิทธิพลมาจากปรากฏการณ์เอลนิโยนะครับ
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้พืชผักการเกษตรเสียหายรวมทั้งปศุสัตว์ล้มตายจำนวนมากครับ
บอกว่ากำลังวิกฤตหนักทีเดียวครับประชาชนต่างขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้
ขณะที่พืชผลทางการเกษตรและประสุทธิ์ต่างขาดน้ำล้มตายและได้รับความเสียหายจำนวนมาก
อย่างทั้งไทยลาวกัมพูชาอุณหภูมิสูงสุดถึงกว่า สี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียส
ทะลุสถิติที่มีการรายงานในกัมพูชา เด็กนักเรียนจำนวนมากขาดเรียนเพราะว่าอากาศร้อนจนไม่สามารถไปโรงเรียนได้ครับ
โรงเรียนบางแห่งไม่มีไฟฟ้าใช้ทำให้ไม่สามารถเปิดพัดลมเพื่อคลายร้อนให้กับเด็กได้
อีกทั้งห้องน้ำก็ขาดแคลนน้ำจนนักเรียนนั้นไม่ได้ไปขับถ่ายแล้วก็ต้องไปขับถ่ายในป่าย่าหรือกลับไปใช้ห้องน้ำของบ้านของตัวเองแทน
แล้วก็มีเด็กอีกหลายคนล้มป่วยเนื่องจากว่าไม่มีน้ำอาบจนเป็นโรคผิวหนัง
ส่วนสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงที่ลดระดับลงเป็นประวัติการ
รัฐบาลเวียดนามรายงานว่าน้ำโขงลดระดับลงต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพัน
พืชผลการเกษตรเสียหายจำนวนมาก
ขณะที่ไทยซึ่งเป็นแหล่งปลูกข้าวสำคัญแห่งหนึ่งของโลกก็ได้ผลผลิตลดลงเพราะว่านาข้าวนั้นขาดน้ำครับ
ส่วนที่มาเลเซียเกษตรกรต่างได้รับความเดือบร้อนจากภัยแรง
ประสุทธิ์ขาดน้ำล้มตาย
ส่วนพืชผลการเกษตรก็ขาดน้ำทำให้ผลผลิตออกมาน้อย
ซึ่งไปส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังสิงคโปร์
ซึ่งนำเข้าผักจากมาเลเซียราคาผักก็พุ่งสูงขึ้นกว่าร้อยละสี่สิบแล้ว
ขณะที่อุณหภูมิเฉลี่ยในสิงคโปร์ก็สูงแต่ระดับที่ สามสิบจุดหก องศาเซลเซียสนะครับในเดือนเมษายน
ทะลุสถิติที่เคยมีการบันทึกมาครับ